ตำรวจที่หลังสวนที่ชุมพรนะฮะสามารถไปจับกลุ่มคนขับรถ
รับส่งปรายศนีย์ได้นะครับซึ่งเขาลักลอบขนแรงงานต่างด้าวจากภาคกลางลงภาคใต้
ขณะที่ตำรวจภูทรหลังสวนจังหวัดชุมพรเองกำลังตั้งด่านตรวจบริเวณ
ป้อมพะเนียดถนนเอเชียสายสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้
ที่อำเภอหลังสวนพบรถยนต์เป้าหมายสองคันนะครับตามที่สารรายงานไป
เรียกให้จอดเพื่อตรวจค้นเป็นรถหกล้อในการรับส่งปรายศนีย์ไทยนี่แหละครับ
คนขับคือนายสารวุฒิศรีสุวรนะครับอายุสี่สิบปี
แล้วก็นายพรชัยมูลพลโนอายุสี่สิบปี
ตรวจค้นในรถเป็นตู้สินค้าของรถทั้งสองคัน
พบว่าภายในมีชาวพม่าอยู่รวมยี่สิบสี่คน
เป็นชาย ยี่สิบ คนหญิง สี่ คนอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีครับ
พอไปตรวจสอบเองก็ไม่มีใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้อง
ไม่มีเอกสารการเดินทางเข้าประเทศไทยอย่างถูกต้อง
จึงคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรหลังสวนต่อไปครับ
คนขับรถปรายศนีย์ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
ก็ให้การว่ารับแรงงานต่างด้าวมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
และประจวบคิริขันเพื่อนำไปส่งต่อที่อำเภอทุ่งสงศ์
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่อำเภอหาดใหญ่สงขรานะครับ
ซึ่งใช้รถของปรายศนีย์ซึ่งมีโลโก้อย่างถูกต้องเลยนะครับ
โดยทั้งสองจุดจะมีคนไปรับช่วงต่ออีกทอดหนึ่ง
ทำมาแล้วสามครั้งได้ค่าจ้างต่อคนนะครับ
ต่อคนคนละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ตำรวจจึงควบคุมตัวพนักงานคนนี้นะฮะ
ไปสอบสวนดำเนินคดีพร้อมสอบสวนเครือข่าย
ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไปเพราะว่าถือว่า
เอารถปรายศนีย์นี่แหละฮะที่ส่งของเนี่ยไปรับแรงงานต่างด้าวอย่างผิดกฎหมายนะครับ